ซ้ายยาวโอ้โหเตะเอาเลยครับ

ซัดทั้งแข้งครับ โดนบริเวณลำตัวแล้วเสียบเติมเข้าไปอีกทีโอ้ โห

กรรมการนับเจ็ดนับแปดครับ
ยังไหวอยู่ครับสองคมแม่เหลี่ยมมองเวลา
พยายามจะปีเข้ามาครับฟันด้วยศอกซ้ายเสียบใน
พยายามจะเร่งเกมพยายามจะปิดเกมให้เร็วที่สุดแล้วครับโบวี่
ของโบวี่นั้นอย่างที่บอกครับล้อเล่นไม่ได้ครับ
เตะทั้งแข้งครับดูครับจังหวะกดลงมา
แล้วนี่ครับโอ้โหน่าจะลงตั้งแต่ดอกนี้เลยครับ
ถ้าไม่คีบคอนี่แกหล่นไปแล้วนะครับ
จังหวะเตะแล้วโบวี่แกกดคอมาตีเติมเข้ามาเอาละครับ
โอ้โหซ้ายหนักแล้วดักแทงขวาครับ
โบวี่เด้งตีด้วยซ้าย
ตีด้วยขวา ตีด้วยซ้ายครับโอ้โห
เอาละครับใครว่าโบวี่แพ้เข่ามาดูครับมาพิสูจน์ครับ
จังหวะล็อกจังหวะเร่งจังหวะเด้งของแกทำได้ดีครับ
แล้วเสียบด้วยเขาซ้ายโอ้โห

ตีได้ไหมกระชากตีด้วยขวา
เอาเลยครับแยกก่อนครับแยกก่อน
สองคมก็ไม่ละความพยายามแล้วครับ
เบียดเข้ามาเจอซ้ายอีกแล้วโอ้โห

เตะซ้ายแล้วฟันครับของโบวี่

เลือดครับโอ้โห

แม่บริเวณเหนือศีรษะครับ

เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่ต้องบอกว่า ขนลุกเลยครับ โอ้
ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเลือดนี่ไหลออกเยอะมากครับ
ลงมาสู่ที่ต่ำนี่ทำให้บาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะครับ
เหนือศีรษะของทางด้านสองคมดูนะครับ
ซ้ายสูงก่อนครับมาแล้วฟันนี่แหละครับฟันจากบนลงล่างครับโอ้โห
เอามือกุมศีรษะเลยครับนี่ครับเตะซ้ายปุ๊บ พอกาดตกก็ตบมาฟันอีกทีครับ
โอ้ซัดเข้ามาจังเลยครับ